เมื่อวานวันคล้ายวันเกิดนะครับของทางธีรสินแดงดาที่อายุครบ สามสิบสอง ปีครับ
เละเลยครับก่อนการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้บรรดานักเตะชีวิตสื่อเอสพาร์ครับ
หน้าทีมชาติไทยเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุครบ สามสิบสอง ปีแบบชุ่มฉ่ำกันเลย
จากนั้นเจ้ามุยก็ลงซ้อมต่อในสภาพที่เปียกครับ

ถ้าไม่แข็งแรงจริงในไข้กินเลยนะครับ
ซึ่งเขาก็พูดถึงของขวัญวันเกิดนะครับที่อยากได้ในปีนี้ก็คือ
อยากให้เจลีกเนี่ยนะครับกลับมาแข่งขันในวันที่สี่กรกฎาคมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ผมจะมีอายุครบ สามสิบสอง แล้วนะครับ ก็
ในปีนี้ผมก็จะพยายาม เล่นฟุตบอลอย่างเต็มที่
แล้วก็ พยายามช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วก็พยายามเป็นส่วนหนึ่งของทีม
แล้วก็หวังว่าปีนี้ผมจะมีผลงานที่ดีสำหรับส่วนตัวผม
แล้วก็สำหรับชิมิสึเอสเพาด้วยนะครับ จากนั้นไปดูครับการเปิดตัวออนไลน์ของสโมสร พี ที ที Blue Wave ชลบุรีครับก็เป็นรูปแบบใหม่ๆนะครับแบบ New Normal Concept นะครับก็แน่นอนครับอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละครับ The Beating Blue นะครับซึ่งในช่วงแรกครับ ก็เป็นวิดีโอบทสัมภาษณ์ของผู้สนับสนุนสโมสรวิดีโอเปิดตัวทีมสโมสรนะครับเปิดตัวนักเตะทั้งสิบเก้าคนปิดท้ายด้วยการสัมภาษณ์ประธานสโมสร

หมายครับก็คือการคว้าแชมป์ทุกรายการ
แล้วก็มีแชมป์สโมสรอาเซียนด้วยนะครับ
แต่แน่นอนครับสุวุฒเถื่อนกลางไม่อยู่กับทีมในปีนี้นะครับ
เล่นกับนางโกย่างโอเชียนแล้วก็ชาป้าหมดสัญญาไปทีมใกล้ตัวใหม่เข้ามา
แต่เชื่อว่าทุกคนนั้นจะผสมผสานกันอย่างลงตัว
แล้วก็จะกลับมาซ้อมช่วงปีซีซั่นอาทิตย์หน้า
ภายใต้มาตรการการป้องกันโควิดสิบเก้า
ก่อนเปิดฤดูการในวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ